ก็ท่านเล่นไม่ดีเล่นไม่ดูเลยว่า
ไอ้สิ่งที่กำลังเล่นอยู่มันแข็งแรงแค่ไหน
โอกาสเจ็บตัวก็เป็นแบบนี้แหละครับ

คือรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกัญชัย

เขารักคุณหรือเปล่า

คือโหนอย่างนี้ต้องระวังคุณผู้ชม

มัน กิ่งมันแบบว่าเบาบางซะละเกิน
แต่ผมต้องยอมรับใจผู้หญิงคนนี้นะ

ก็เห็นอยู่ว่ากิ่งเนี่ยมันไม่ได้กิ่งใหญ่โตอะไร
แล้วเขาก็คิดว่าตัวเขาไม่ได้ใหญ่โตที่สุด

เนี่ย
คุณจะคิดเหรอว่ามันจะหล่นลงมาทั้งกิ่งแบบนั้น

สุดท้ายก็ลงไปนอน
พร้อมกับกลีบดอกไม้เพียบเลย

ไปแต่ให้ดูเพราะว่าระวังนะจ๊ะ
อะไรที่แบบว่ามีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุ

เดี๋ยวกระดูกกระเดี้ยวหักไปเนาะคุณผู้ชม